ภรรยาเนี่ยนะเป็นห่วงจริงค่ะคุณผู้ชมคุณนานาเป็นห่วงพี่เวย์มากๆเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรคุณเวย์เนี่ยกระโดดตกเวทีระหว่างเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดระยองเข้าเฝือกไปเลยจ้า
หลายคนคงเห็นภาพแล้วนะคะมาดูรายละเอียดนิดนึงก็แล้วกัน
งานนี้แม่นานาพร้อมลูกสาวน้องบีน่าค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าคืนนั้นพอครอบครัวได้รับโทรศัพท์ตอนดึกอุ้ยตกใจสิคะ
กลัวจะเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถนั่นเอง
พอรู้ว่าขาหักโอ้ก็ยิ่งเป็นห่วงเข้าไปใหญ่
สุดท้ายแล้วนะคะพี่เวย์ค่ะก็ต้องเข้าเฝือกค่ะ
แล้วหมอก็สั่งให้พัก หกถึงแปด สัปดาห์
แต่ด้วยความที่พี่เวย์เนี่ยรักแฟนเพลงมากเลย
เลยบอกกับพี่นานาว่าเธอเธอ
ฉันขอนั่งวิวแชร์ไปขึ้นคอนเสิร์ตละกันนะ
โอ้โหภรรยาอย่างพี่นานาค่ะ

ได้จะส่งกำลังใจให้คุณสามีแบบรัวนะคะ
ล่าสุดค่ะนานาก็พาพี่เวย์เนี่ยไปพักอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
งานนี้ศรีภรรยาคนสวยได้แต่บนบนบนบนบน

ตอนนี้อาการดีขึ้นแต่ก็ยังแบบใส่เฝือกอยู่
ตกใจเพราะว่าแบบโทรศัพท์ที่โทรมาดึกเนาะ

เราก็นึกไปแล้วอะไรก็ไม่รู้แล้วแล้วไประยองด้วยอะไรอย่างนี้

ไปอยู่ราชบุรีเพราะว่าได้ได้ทำเพลงด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้

อยู่เฉยต้องอยู่เฉยขาอะไรอย่างนี้
แต่ก็บอกว่าให้เขาหยุดเดินก่อน

นางก็เดินแต่ว่านางก็อยู่นิ่งไม่ได้อะ

เพราะว่าอะไรเผื่อมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างนี้

เข้าใจแหละช่วงนั้นอารมณ์อาจจะมาแล้วไง
ฟิลมันได้นะคะหายไวนะคะพี่เวจ๋า